มีความกระหนเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีรถบัสเนี่ยกำลังพาสามเณรเดินทางกลับจากสำนักปฏิบัติธรรม
ระหว่างทางเกิดอาการอาภาษณ์อย่างหนัก ห้าสิบ คน ก็มีการโทรแจ้งกู้ภัยให้รีบนำตัวสามเณรทั้งหมดส่งโรงพยาบาลนะครับ
พอเป็นเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยเขาต้องแจ้งถึงสองมูลนิธิเลยนะฮะร่วมกตัญญูกับปอเต็กตึง
ถูกวิทยุเรียกระดมกำลังกันนะก็มีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นช่วงค่ำของเมื่อวาน
ทั้งสองแห่งของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องไปช่วยกันเพราะว่าถูกเรียกไปที่ทางด่วนถนนจันทร์กรุงเทพมหานคร ให้ไปรับสามเณรจากวัดเรืองยศสุทธามรามเกือบห้าสิบรูปมีอาการอาพาธอย่างหนักก็คือป่วยหนักท้องเสียอาเจียน
ขณะกำลังเดินทางด้วยรถบัสกลับจากสำนักปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม มหาจุฬาอาสมจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
เมื่อรถบัสของสามเณรมาถึงต้องลำเลียงสามเณรที่อาภาษณ์ด้วยรถตู้หลายคันกระจายไปยังโรงพยาบาลต่าง
ทั้งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์โรงพยาบาลเลิศศิลป์เพื่อให้แพทย์ตรวจอาการนะฮะสาเหตุของการอาพาธหมู่ของสามเณรครั้งนี้เนี่ยก็มีการไปสอบถามพระอาจารย์ พระอาจารย์ที่ดูแลสามเณรอยู่บอกว่า สามเณรเนี่ยฉันนมขณะเดินทางกลับแต่ว่าเป็นนมที่ลืมทิ้งเอาไว้บนรถนานถึงสี่วันครับคุณผู้ชม สี่วันแล้วนะฮะ ขณะที่สามเณรเนี่ยปฏิบัติธรรมอยู่ที่ปากช่อง
มันคงเน่าเสียแล้วทำให้สามเณรที่ฉันนมเข้าไปก็มีอาการอาพาธท้องเสียจนร้องระงมทั้งรถเลยอะครับร้องไห้ด้วยความปวดท้องอะครับ นะคือ สามเณรก็เป็นเด็กนะฮะก็เจ็บปวดก็ร้องไห้ล่าสุดอะสามเณรทุกรูปปลอดภัยแต่มีบางรูปต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่าอาการอาพาธค่อนข้างหนักเหมือเออ ค่ะ นกันนะฮะก็ระวังเรื่องของอากาศร้อนแบบนี้อย่าทิ้งอาหารไว้บนรถแล้วก็อย่านำอาหารที่ตากแดดไปรับประทาน นะครับเออ อย่าไปเสียดายนะ